พาไปกินเลยดีกว่านะคะกับเมนูไก่ทอดขวัญใจเยาวรุ่นย่านเยาวราช
บอกเลยนะว่าร้านนี้นะคะกรอบยืนหนึ่งรสชาติเด็ดกลมถึงใจ
อยู่ที่ไหนไปติดตามเลยในช่วง ตลอดกิน
ความกรอบของหนังก็กรอบมากนะครับ กัดมีเสียงนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อก๊อตนะครับ เป็นเจ้าของร้านไก่ทอดก๊อตชิคเก้นครับ

คือตอนแรกผมทำงานประจำครับแล้วก็ติดช่วงโควิดโดนวิดเอาเปบ่อย
ก็เลยคิดว่าอยากจะหาอะไรทำสักอย่างครับพอดีชอบกินไก่
ก็เลยไปลองซื้อไก่มาแล้วก็ลองทำมาขายแล้วก็ผลตอบรับดีก็เลยขายมาเรื่อยครับ
ร้านขายไก่ทอดของเราครับชิ้นส่วนที่มีก็จะเป็นปีกเต็มครับน่องแล้วก็สะโพกครับ
เคล็ดลับการหมักการทอดนะครับถ้าของเรานะครับเราจะหมักไก่ข้ามคืนครับ
คือหมักไก่ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเราจะเอามาใช้ขายครับผม
ถ้าเราหมักไก่เข้าเนื้อตั้งแต่ตอนกลางคืนนะครับไก่ก็จะเข้าไปในเนื้อรสชาติมันก็จะอร่อยได้
โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอะครับแล้วส่วนแป้งมันจะมีรสชาติติดออกมาที่แป้งด้วย
มันจะทำให้แป้งกรอบอะครับเวลาเรากินถ้าลองสังเกตดูไก่บางร้าน
หนังกับเนื้อมันจะติดกันไปเลยครับแต่ของเรามันจะดึงออกได้แล้วก็จะมีความแบบฉ่ำอะครับ
ได้ร้อยกิโลภายในเดือนแรกอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นมาที่สองร้อยภายในอาทิตย์เดียวอะไรแบบนี้ครับ
ที่ร้านเราจะมีชิ้นส่วนเป็นปีกเต็มนะครับ ราคา สิบห้า บาทครับน่องไก่เล็ก สิบห้า บาท
น่องไก่ใหญ่ ยี่สิบ บาท สะโพกเล็ก สิบห้า บาท แล้วก็สะโพกใหญ่ ยี่สิบ บาทครับ
ถ้าเป็นรสชาติมันจะหอมๆเป็นตัวกระเทียมพริกไทยนิดนึงครับแล้วก็จะมีกลิ่นแบบว่าเครื่องเทศ
มันจะทำให้มันมีรสชาติได้โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำจิ้มครับแล้วมันก็จะหอมเวลาเรากัดเข้าไป
ความกรอบของหนังก็กรอบมากนะครับพอกัดมีเสียงนะครับ
แล้วก็บางทีลูกค้าจะบอกว่าซื้อไปแล้วถ้าวางไว้ดีๆนะครับถึงเย็นอะมันก็ยังกรอบอยู่
ก็จะเป็นข้าวไก่ทอดน้ำจิ้มแจ่วก็จะนำไก่ทอดที่เราเป็นสูตรของร้านเราอยู่แล้วครับ
เอามาสับลงกล่องแล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วราดครับผม
แล้วก็จะมีเพิ่มเป็นตัวกะเพราไก่ไข่ดาวเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าครับ
ร้านไก่ทอดก็อตชิคเก้นไก่ทอดเยาวราชนะครับ
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสามโมงนะครับ